พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวขนลุกกันต่อ

ขนลุกจริงคุณเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครราชศรีมา
ที่นี่เนี่ยนะคะเขาพบกับโครงกระดูกที่คาดว่าจะเป็นโครงกระดูกของมนุษย์โบราณ
แล้วก็มีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นด้วย
จนทำให้หลายคนเนี่ยขนลุก
เปลี่ยนอารมณ์เลยนะเนี่ย เออเปลี่ยนอารมณ์เลย
ไปดูกันค่ะว่าเขาพบอะไรกันบ้าง
นี่ค่ะคุณผู้ชมมาที่บ้านเลขที่สามบ้านน้ำบ่าตำบลดอนตะนินอำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาตอนนี้นะคะที่บ้านเนี่ยเต็มไปด้วยผู้คน
คุณเห็นไหมว่าคนมาเยอะมากพากันแห่มาดูโครงกระดูกโบราณ
เป็นโครงกระดูกของมนุษย์นะที่เจ้าของบ้านเขาขุดพบ
แล้วก็ขุดพบลึกลงไปประมาณสองเมตรอะคุณสองเมตรนี่ลึกมากเลยนะค่ะ
คุณทองมีบุญรักษาเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยนะคะ
สามีเนี่ยเขาฝันฝันว่ามีคนมาอาศัยอยู่ในใต้ดินของบ้าน
อาศัยแบบนี้มานานแล้วแต่เนื่องจากว่าช่วงนั้นสามีป่วยหนัก
ก็เลยไม่สามารถบอกสถานที่ที่แน่นอนได้ จึงไม่ได้มีการขุดหา
จนกระทั่งสามีของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วต่อมาก็เลยมีการทำการปรับปรุงบ้าน
ช่วงที่ทำการปรับปรุงบ้านมันก็จะต้องมีการขุดดินไปทำบ้านอะไรต่างแบบนี้
ปรากฏว่าในระหว่างที่ทำการขุดดิน ไปเจอกับหายค่ะ หายประหลาดสองใบ
เมื่อนำขึ้นมาได้ โอ้โหคุณตกอกตกใจกันไปหมดเลยเพราะว่า
ในหายสองใบมีชิ้นส่วนที่เป็นโครงกระดูกของมนุษย์อยู่ข้างใน

งานนี้นะคุณค่ะไม่ได้สร้างความฮือฮาให้กับเจ้าของบ้านอย่างเดียว
แต่ชาวบ้านในระแวกนั้นที่เขาทราบข่าวกัน

มีคนนำดอกไม้ทูบเทียน
มากราบไหว้กันเลยนะคุณ

เขาบอกว่านำโทรศัพท์มาถ่ายรูปเก็บไว้
เขาก็ถ่ายรูปภาพเก็บไว้ธรรมดาเวลามาดู
ปรากฏว่าคุณสังเกตดูดีนะ
พบในรูปเนี่ยมันจะมีเหมือนควันทูบที่ลอยออกมาจากการจุดนะคะ
มีลักษณะคล้ายกับใบหน้าของมนุษย์
เขาบอกว่าเห็นตาจมูกปากชัดเจนมาก

ใช่คุณจ้องนานไม่เอาขนลุก
ชาวบ้านหลายคนที่ดูโอ้โหคนลุกขนหัวตั้งกันไปตามกันเลยแหละคุณ
เขาก็เชื่อกันนะว่าก็น่าจะเป็นดวงวิญญาณ
ของเจ้าของกระดูกที่อยู่ในหายโบราณหรือเปล่า
หลังจากนี้เจ้าของบ้านจะนำหายพร้อมกับกระดูกที่เจอ
ไปทำพิธีทางศาสนาก่อนที่จะไปเก็บรักษาไว้ที่วัด
เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้เรียนรู้ได้ศึกษากันต่อไป
เอาละเอาละเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
เอามาให้ดูกันแบบนี้มันก็แหม่อธิบายยาก
คือเรื่องของภาพที่เราถ่ายแล้วมันติดคล้ายกับหน้าคน
หรือบางคนเชื่อว่ามันคือวิญญาณเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานานมากมายหลายปี
ว่ามันเป็นเรื่องของทางแสงหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องอะไรหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็แล้วแต่

ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
เอาล่ะนะเห็นแบบนี้แล้วก็ขนลุกขนพอง
คุณผู้ชมย้ำกันอีกทีว่าเรื่องแบบนี้ต้องย้ำกันใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ